ส่วนเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้มีคนเสียชีวิตนะคะสองศพค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ผู้หญิงสองคนเสียชีวิตคุณผู้ชมก็พอหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้แล้วตอนเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบนะ
เขาไปเจอกระบะก็คาดว่าน่าจะเป็นกระบะคันนี้นี่แหละไปพลิกคว่ำอยู่กลางถนนด้วยค่ะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิด
ขึ้นเมื่อตีสี่ที่ผ่านมานะคะ โดยตำรวจสภ.เสม็ดเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถชนกัน มีคนเสียชีวิตบน
ถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองชลบุรี อยู่ตรงหน้าศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ เก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองชลบุรี ตอนเจ้าหน้าที่กับแพทย์ไปถึงเนี่ยนะคะแล้วก็มีกู้ภัยไตรคุณธรรม ไปเจอศพผู้เสียชีวิต
เป็นผู้หญิงทั้งสองศพเลยศพแรกเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ซ้ายสุดห่างออกไปสักประมาณสี่สิบเมตร
ไปเจอศพที่สองเป็นผู้หญิงไม่ทราบชื่อเหมือนกันค่ะทั้งสองศพเนี่ยอายุประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
สภาพที่พบคือกระดูกหักทั้งร่างเลยค่ะนอนเสียชีวิตอยู่ในเลนขวาสุดทีนี้พอห่างออกไปจากศพเนี่ย
ประมาณ ยี่สิบ เมตร ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง ทะเบียนคอควาย คอควายฉอชิง
ชลบุรี รถเป็นรถพ่วงข้างเนี่ยนะคะ พังยับเยินเลย แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนกระบะสีเทาดำเนี่ยมันตก
อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยตำรวจก็ต้องเก็บเศษชิ้นส่วนของรถกระบะเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน
เพราะว่าจากการสอบสวนไม่มีใครเห็นเหตุการณ์

แต่ที่คาดว่าน่าจะเป็นกระบะคันที่ชนผู้หญิงทั้งสองคน
แล้วขับไปปรากฏว่ากระบะคันนั้นพลิกคว่ำ
เพราะไปเจอกระบะคันหนึ่งอยู่บนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรี
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสี่กิโลเมตรค่ะ

แล้วก็ที่ฝากระโปรงที่หน้ากระจกรถเนี่ย
คราบเลือดเนี่ยกระจายอยู่เต็มเลยของรถกระบะนะคะ
แล้วที่รถเนี่ยมันมีรอยยุบคล้ายกับชนเข้าที่ศีรษะ
ซึ่งตำรวจก็จะตรวจสอบทะเบียนรถ
ว่ากระบะคันนี้ใครเป็นผู้ครอบครอง
จะได้ตามตัวเจ้าของรถกระบะว่าใช่คนขับหรือเปล่า
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ